ไปต่อกันที่โมเมนต์น่ารักที่เพื่อนซีเขาทำให้กันบ้างดีกว่าค่ะ
อย่างคู่ของคุณเมพิชชนาธิ์แล้วก็อ้ำพัชราภา
พี่สาวเมย์นะออกมาเล่าให้ฟังค่ะว่าไปเจอแฟนหนุ่มของคุณอ้ำโดยบังเอิญนะคะ
ก็เลยขอโพสต์ภาพแซวซะหน่อยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ของความสัมพันธ์ในแบบคู่ซีที่น่ารักไม่น้อยเลยค่ะ
เมื่อนักแสดงสาวรุ่นน้องเมพิชชนาธิ
บังเอิญเจอแฟนนุ่มของนางเอกสาวรุ่นพี่อ้ำพัชราภาที่ฮ่องกง
งานนี้เมย์ก็ไม่พลาดนะคะที่จะแชะภาพคู่กับหวานใจของนางเอกสาวรุ่นพี่
แล้วก็โพสต์ลงอินสตาแกรมพร้อมแท็กไปหาซุปตาสาว
โดยใต้ภาพค่ะมีข้อความว่าอยากจะจีบผู้ชายคนนี้ไปให้พี่สาวด้วย
ซึ่งนักแสดงเซ็กซี่คนนี้ค่ะเผยว่าอยากจะแซวอ้ำแบบขำ
ซึ่งซุปตาสาวก็โพสต์ไอจีตอบกลับเช่นกัน ทั้งนี้เมย์ก็ยังเอ่ยปากชมนะคะ
ว่าอ้ำแล้วก็แอมนับว่าเป็นคู่ที่น่ารักทีเดียว แล้วก็อยากให้พวกเขามีความสุขแบบนี้ตลอดไปค่ะ
เจอพี่แอมคือเจอกันบังเอิญมากจริงรู้อยู่แล้วว่าพี่อ้ำอะ
ตอนแรกอยากจะมาด้วยแต่ว่าติดงานแล้วก็พี่แอมเขาเหมือนมาทำงานนะคะ
แต่เราก็ไม่ได้นัดกันหรืออะไรแล้วก็กันตอนนั้นไปทานข้าวกันกับแก๊งเนี่ยพวกเป้ยพวกพี่หนิง
แล้วก็เดินกลับโรงแรมแล้วก็เจอแบบเหมือนได้ยินเสียงเรียกแม่อะไรอย่างนี้
ก็หันไปพี่แอมเขามาซื้อของอะไรอย่างเงี้ยซื้อเครื่องสำอางให้พี่อ้ำอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็น่ารักเขาก็ตอบกลับเขาก็ลงไอจีเขาเหมือนกันคือเขาเป็นคู่ที่น่ารักอะ
จริงแล้วตอนนี้เพื่อนทุกคนก็ขี้เกียจมานั่งถามแล้วว่าจะแต่งเมื่อไหร่หรืออะไรก็คือแล้วแต่เขา
แต่คิดว่าก็เป็นคู่ที่น่ารักคู่นึงที่เราก็อยากเห็นเขามีความสุขนี้ไปนานค่ะ
ไม่คิดว่าก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะพลาดคนนี้เนาะเพราะว่าเขาเขารักกันนะคะ